สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
ภาพรวมสภาพอากาศวันสุดท้ายช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ร้อนมากกว่าฝนนะคะ
หลังจากที่หย่อมความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยและลมหนาวจากประเทศจีนค่ะ
อ่อนกำลังลงช่วงนี้ทำให้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ อุณหภูมิภาพรวมโดยเฉลี่ยของวันนี้ประเทศไทยยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อนค่ะ
เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคเหนืออาจจะเป็นจุดที่มีความร้อนที่สุดของวันนี้นะคะ
อุณหภูมิอาจจะดีดตัวไปสูงถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่เราสัมผัสได้อาจจะสูงถึง ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
แม้ว่าอากาศจะร้อนในวันนี้แต่ถ้าความชื้นเพียงพออาจจะเกิดฝนได้นะคะ
แต่มีเพียงเล็กน้อยค่ะร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้นและกรุงเทพมหานครเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่อาจจะมีความชื้นที่เพียงพอฝนอาจจะมีร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยค่ะสูงสุดและต่ำสุดอาจจะต่างกันเพียง สองถึงสาม องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะช่วงนี้แดดแรงนะคะก่อนออกจาก